ถือว่าเป็นบทเพลงส่งต่อความรักนะครับ
แล้วก็เป็นกำลังใจเป็นความผูกพัน
แล้วก็เป็นพลังให้คนไทยจับมือก้าวไปด้วยกันนะครับ
เป็นความมุ่งมั่นตั้งใจของคุณบอยโกศิยพงศ์ในการแต่งบทเพลงนี้ขึ้นมานะครับ
คุณผู้ชมครับในช่วงเวลาแห่งความเศร้าโศกของประสบกรณิกรไทย
ตลอดช่วงระยะเวลา สามร้อยหกสิบห้า วันที่ผ่านมานะครับ
ศิลปินดารานักร้องก็ต่างถอดหัวใจ
ออกมาเป็นตัวโน้ตออกมาเป็นตัวอักษร

เพื่อแสดงความในใจของพวกเขาต่อพ่อของแผ่นดินนะครับ
ติดตามเรื่องนี้ได้จากรายงานครับ
วันนี้ วันที่สิบสาม ตุลา รอสอสองสามห้าพอดี ไม่มีอีกแล้ว สิบส
ตุลาหนึ่งทุ่มตรง บทเพลงโดยธเนศวรากุลนุเคราะห์
ถ่ายทอดทุกความรู้สึกของคนไทยทุกคนในห่วงเวลาแห่งความสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่
เสียงร่ำไห้ดังจากทุกหนทุกแห่ง
เป็นบทเพลงแสดงความอาลัยแทบขาดใจของประสบกนิกรที่มีต่อในหลวงรัชกาลที่ เก้า
นับตั้งแต่วันที่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮาภูมิพลอดุลยเดช
บรมนาถบพิตรเสด็จสวรรคต
นักร้อง นักดนตรี ศิลปินทั่วทุกแขนง
ต่างพร้อมใจกันถ่ายทอดบทเพลงแทนความรักความอาลัยอย่างหาที่สุดไม่ได้
ทุกตัวโน้ตทุกตัวอักษรถูกร้อยเรียงจากก้นบึ้งของหัวใจ
ในวันที่ฟ้าต้องหลั่งน้ำตา
ไป ไม่เอ่ยคำลา แม้ ทำใจเอาไว้ล่วงหน้า ถึง เวลา กลั้นน้ำตาไม่ไหว
พ่อท่องไปใกล้ไกลทุกถิ่นเหยียบพื้นดินทุกตารางนิ้ว
จากยอดดอยยอดภูสูงลิ่วถึงชายเลนชายป่าโกงกา
ยืนยงโอภากุล หรือแอดคาราบาว ศิลปินแห่งชาติ สาขาศิลปะการแสดง

ที่นักร้องนักแต่งเพลงเพื่อชีวิตระดับตำนาน
แต่งขึ้นมาน้อมถวายในหลวงรัชกาลที่เก้า
ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาที่คุณอย่างหาที่สุดไม่ได้
ด้วยเนื้อเพลงบทหนึ่งกล่าวไว้อย่างทราบซึ้ง
ยกย่องพ่อผู้เป็นพลังแห่งแผ่นดินของปวงชนชาวไทย

ผู้หยาดเหงื่อหลั่งรดโลมดิน
พ่อเจ้าอยู่หัว
พ่อภูมิพล
ของประชาชน
คนไทยทั้งชาติ
เราขอตามรอยพ่อ
ตามเบื้องพระยุคลบาท
จอมกษัตริย์นักปราชญ์
ผู้หยาดเหงื่อรังรถลมดิน

บรรจงร้อยเรียงความรู้สึก

โดยได้แรงบันดาลใจมาจากความรัก
ความเชิดชูและเหนือสิ่งอื่นใด

ด้วยหัวใจแห่งความจงรักพักดี
ที่มีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์

ที่ตลอดระยะเวลาแห่งความสูญเสีย
ต่างพร้อมใจกันทำหน้าที่ศิลปิน

ถ่ายทอดความรักความพักดี

และตั้งปณิธานสารต่อความดี

แห่งการครองราชย์
ไปจนวันสุดท้ายและเราจะเดินเคียงกันข้าม
ที่โหดร้ายเพียงหวังให้พ่อสบายใจ วันนี้ลูกขอ

เรา